สถานการณ์เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทคุณผู้ชมก็มีสัญญาณเชิงบวกนะ
เล็กน้อยคือยังปากทงแดงอยู่ยังวิกฤตอยู่
แต่ว่ามีการปรับลดอัตราการระบายน้ำตอนนี้ต่ำกว่า สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้ว

อย่างที่เรารายงานกันไปคือมันก็เป็นหัวใจสำคัญเลย
เป็นกุญแจสำคัญในการบริหารจัดการน้ำลงภาคกลางนะสำหรับเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาธ
ปริมาณน้ำที่ไหลลงเขื่อนยังลดลงต่อเนื่องครับคุณผู้ชม
แต่มันยังเอ่อล้นตลิ่งนะยังท่วมบ้านเรือนผู้คนอยู่
โดยเฉพาะบ้านเรือนเหนือเขื่อนในสามอำเภอคืออำเภอเมืองวัดสิงห์แล้วก็มโนรมครับ
ถ้านับดูแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในรอบสัปดาห์นี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่ปรับลดอัตราการระบายน้ำจนต่ำกว่า สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ
ที่มันยังไม่เปลี่ยนก็คือยังปากทงแดงอยู่
แจ้งเตือนสถานการณ์วิกฤตต่อเนื่องเป็นวันที่ สิบเอ็ด แล้วครับ
พูดถึงการปรับลดอัตราการระบายน้ำอยู่ในเกณฑ์นี้
ก็เพื่อรักษาสมดุลของน้ำเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อน
เพื่อรองรับปริมาณน้ำและชะลอน้ำเหนือด้วยไว้ในลำน้ำเหนือเขื่อน
พวกพื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำก็ลดลงนะครับคุณผู้ชม
แต่ยังคงเอ่อล้นสูงกว่าตลิ่งเนี่ยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
ก็ต้องอาศัยเพลิงพักชั่วคราวไปก่อนฮะอยู่ริมถนนกันเลย
ตอนนี้ก็อยู่กัน สองพันห้าร้อย ครอบครัวแล้วฮะ
และอำเภอสัพยามีพื้นที่ถูกน้ำท่วมไป หก จาก เจ็ด ตำบลครับ ทั้งหมดนะ หก จาก เจ็ด ตำบลเลย
ส่วนถนนทางหลวงชนบทหมายเลข สามศูนย์หนึ่งแปด คันคลองมหาราชพื้นที่ตำบลตลุกอำเภอสัพยา
ที่โดนน้ำกัดซ้อจนขาดระยะทางยาวกว่า สามสิบ เมตร เมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา สิบสี่ ตุลา
คุณผู้ชมฮะล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งซ่อมแซมไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอ้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เหลือเพียงการบดอัดสร้างความแน่นหนาให้กับผิวถนนครับเดี๋ยววันนี้นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะ
วันนี้ สิบแปด ตุลาคม เดี๋ยวจะเปิดให้ใช้ได้แล้วนะ เส้นตรงนี้ครับ